ดังนั้นพาไปดูสถานที่ที่คนไปขอโชคขอลาบกันเลยค่ะ

ชาวบ้านก็ไปทำบุญถวายสังขทานนะคะ
ที่วัดป่าเดืออำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่
วัดเก่าแก่อายุร้อยเจ็ดสิบปี
ก็ไปจุดทูปศักระหลวงพ่อทันใจป่าเดือ
พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดเพื่อขอโชคขอลาบ
แล้วก็นี่ค่ะ ไปส่องกันในบาทบาทน้ำมนต์ อ่านี่ไง
เราให้เห็นภาพชัดเราไม่อ่านคุณผู้ชมดูเอาเอง
ว่าเป็นเลขอะไรจากน้ำตาเทียนนะคะ
เขาบอกว่าหลายงวดที่ผ่านมาคนถูกลอตเตอรี่กันเยอะนะ
ไปส่องไปดูแบบนี้ที่อ่างน้ำมนต์
คุณ คุณทัศนัยเอียงเอียงศีรษะ ว่ามัน เป็นเลข อะไร ผมพยายามเอียงดู เอ๊ะเลขอะไรนะฮะ
นี่ค่ะก็อย่างที่เห็นเป็นเลขอย่างนั้นนะคะ

ผมพยายามเอียงดูเออมันตรงมันตรงดีเหมือนกัน
ส่วนผมเนี่ยจะพาคุณผู้ชมกับคุณเขมสอนไปอุดร
อุดรธานีเนี่ยนะชาวบ้านจำนวนมากเขาเดินทางไปขอพรจากปู่ศรีอ่า

แม่ย่าปฐุมมาแน่นอนครับคำชโนธครับ

จากจะไปทำบุญแล้ววันนี้เป็นวันพระด้วยนะครับคุณผู้ชมนะฮะ
ชาวบ้านที่ไปทำบุญเขาก็ไปส่องหาเลขเด็ดตามโคนต้นมะเดือครับเนี่ยฮะ
ที่เขาปลูกอยู่ที่บริเวณข้างศาลปู่ศรีสุโธก็นำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
เอาใครเห็นอะไรก็แล้วแต่จะมองแล้วกันนะฮะบางคนเนี่ยฮะ
ก็นำโทรศัพท์มือถือไปเจาะไปถ่ายตามรากของมะเดือก็เห็นเป็นเลขแบบนี้ออกมานะครับ
เพราะงวดที่ผ่านมาเนี่ยมีคนใช้โทรศัพท์ถ่าย
แล้วมันติดเลขอะคุณผู้ชมแล้วเขาก็เอาเลขที่เขาถ่ายติดเนี่ย
ไปซื้อแล้วก็ถูกด้วยคนเขารู้ข่าวก็เอาบ้างสิ
เอาโทรศัพท์ไปจ่อไปถ่ายบ้างนะครับ แล้วก็ที่บริเวณจุดบวงสรวงที่อยู่หน้าทางเข้าเกาะคำชะโนด
ก็จะมีภรรยาชาวไทยพาสามีต่างชาติมา
ทำพิธีบวงสวงเพื่อขอโชคลาภก็ขอให้ทำมาค้าขึ้น
เจริญรุ่งเรืองตามความเชื่อซึ่งหลังเสร็จพิธีหลายคนก็เหมือนเดิมฮะแห่
ไปดูขันน้ำมนต์เมื่อสักครู่เป็นเทียนสีแดงนะฮะ
ก็ไปดูว่าเป็นเลขอะไรแล้วก็ไปซื้อสลากที่อยู่ด้านหน้านะครับ
ปิดท้ายกันที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ในเอื้อนสิงห์ช่างชัย
เจ้าของบ้านเลขที่ เจ็ดเก้าห้า หมู่สี่ อำเภอวิเชียรบุรี
จังหวัดเพชรบูรณ์เขาไปเจอวัตถุคล้ายกับโถ
หรือไม่ก็เป็นหม้อโบราณนะคุณผู้ชมฝังอยู่ในดินหลังบ้าน
อยู่ดีก็เจอ ลึกลงไปประมาณฟุตหนึ่งอะค่ะ
หม้ออันนี้คล้ายกับโถโบราณอะนะพอขุดขึ้นมา
เป็นคล้ายกับเครื่องปั้นดินเผาแบบโบราณสีดำแดงน้ำหนักสามกิโลกรัม
มีหูสำหรับจับสี่หูฝาปิดสนิทมีพระเครื่องหลวงปู่ทวดอยู่ด้วยอะค่ะ
นี่ สิบแปดองค์ พระเครื่องนางพญาหนึ่งองค์
เหรียญสมเด็จพระนเรศวรสองเหรียญติดอยู่ที่ฝาหม้อแบบนี้คุณผู้ชม
เนี่ยเจ้าของบ้านเขาเลยล้างทำความสะอาดแล้วก็ใส่ถาดเอาไว้
มาขอโชคขอลาบกันในวันพรุ่งนี้ บ้านเลขที่เจ็ดเก้าห้านะคะ
หมู่สี่นะคะ หลวงปู่ทวดสิบแปดองค์นะคะอุ้ย เลขเยอะเลยค่ะ อืม อ่า
ก็เป็นความเชื่อสู่บุคคลแล้วครับทำอะไรแล้วสบายใจก็ทำ
มันแค่เดือนละสองครั้งที่เราจะได้แบบลุ้นกันแบบนี้นะครับ